อุทาหรณ์ให้กับหนึ่งคนขับขี่จักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก อ่า
คนขับรถเก่ง ที่อยู่เลนทางด้านซ้าย ค่ะ
และนึกจู่ยังไงไม่รู้จะกลับรถทางด้านขวา
แล้วก็ปาดเข้ามา ต้องดูคลิปนี้ครับโอ้โ ฮ
นี่ฮะ สังเกตก่อนนะฮะ
คันมาปาดมาพัวอาจจะโป๊ะเชะสิครับ
ก็แน่นอนฮะคลิปนี้เป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันกับรถจักรยานยนต์
ณบริเวณจุดกลับรถถนนรัชดาภิเษก

เมื่อกลุ่มวัยรุ่นสี่รายได้ขี่จักรยานยนต์สองคันคู่กันมา
โดยไม่สวมหมวกกันน็อกแต่อย่างใด
ขณะนั้นรถเก๋งสีเงินที่ชะลออยู่ในเลนซ้ายจู่ๆนึกยังไง
จะกลับรถไปเลนขวา ตัดเลนทีเดียวสองช่องจราจรเพื่อจะกลับรถให้ได้
ค่ะ ทำให้จักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาด้วยความเร็ว

ก็ชนโครมเข้าไปที่ด้านข้างของรถยนต์
ตัวก็กระเด็นลงไปนอนกองกับพื้นแบบสไลเดอร์กันเลยทีเดียว
ซึ่งนายปิยพันธ์บุญช่วยนะคะผู้เป็นเจ้าของคลิปนี้ก็เปิดเผยว่า
หลังเกิดอุบัติเหตุนะคะวัยรุ่นคนขับแล้วก็คนซ้อนจักรยานยนต์ได้ลุกขึ้น

โดยมีจักรยานยนต์อีกคันนึงที่ขี่มาพร้อมกันในตอนแรก
จอดรอดูเหตุการณ์อยู่บริเวณใกล้กัน แต่ไม่ทราบว่าได้มีการสำรวจความเสียหายกับรถเก๋ง
คู่กรณีหรือเปล่า ก็นับว่าโชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าเห็นภาพแบบนี้แล้วก็ตกใจพอสมควร ถือเป็นอุทาหรณ์
เตือนใจให้ผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะว่าครั้งต่อไปไม่แน่ว่าอาจจะไม่โชคดีแบบครั้งนี้ก็เป็นได้
เราขอชะลอภาพเพื่อให้เห็นความรุนแรงน้อยลงนะครับ เพราะพอสโลว์ปุ๊บมันจะตกใจน้อยกว่า
แต่ว่าคุณปิยพันธ์บุญช่วย เป็นเจ้าของคลิปนะฮะ ไม่ใช่รถคันนี้นะฮะ
ไม่ใช่บุคคลในภาพ แต่ว่าเขาถ่ายไว้ได้ที่ด้านหลัง แต่ว่าเขาก็แปลกใจเล็กน้อยแหละเนี่ย
พอเอาจักรยานขึ้นปุ๊บ ไม่มี การเคลียร์การเสียหายเลยนะฮะ ขับต่อเลย ค่ะ เออ นั่น
เหมือนจะรู้ว่าเอ๊ะเขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาเดี๋ยวจะเรื่องยาวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ
ก็เจ็บฟรีไปงานนี้นะฮะแต่ก็โอ้โหดีนะที่รถหลังไม่ได้มาด้วยความเร็วนะฮะ
ใช ไม่งั้นก็อาจ่ จะทับไปอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ทั้งคู่แหละ
ทั้งจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ทั้งคนขับรถเก๋ง
ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเรนกลับรถคุณอย่ากลับฮะ
บางทีการเลยไปนิดนึงเนี่ยมันไม่ได้เสียเวลามากขึ้นอย่างมาก
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมองข้ามความปลอดภัยแล้วคุณตัดเลนขนาดนี้
คุณชนปั๊บนี่ยาวนะฮะกว่าจะเคลียร์กันจบไปโรงพงโรงพัก
กว่าจะประกันจะมาอะไรต่างๆมากมาย เลยแล้วเลยเลยอย่าเสียดาย ใช่ค่ะ ใช่